ที่ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับเดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ดสิบสี่
ล่าสุดมีการพูดถึงความพร้อมกันแล้วก็เตรียมจะแข่งขันในวันที่
แปด กุมภาพันธ์นี้เจ้าภาพจุฬาเสริมคมเลยนะครับ
คือไฮไลท์เรื่องของขบวนเนี่ยก็เดี๋ยวพูดถึงทีหลัง
แต่ฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมาก่อนในเรื่องของคอกีฬาเพราะว่าจุฬาเนี่ยจัดหนักจริงๆนะ
เสริมทัพมากมาย สำหรับครั้งนี้ครับ คอนเซปต์แนวคิดเนี่ยนะครับ
แปดกุมภาพันธ์เน้นย้ำเตะที่สุพัชลาไสยนะครับ
ปีนี้จุฬารับหน้าที่เจ้าภาพไฮไลท์ก็คือการเสริมทัพของทางจุฬาครับ
ได้สุประชัยใจเด็ดแล้วก็สุปโชคสารชาตินะครับ
สองแข้งทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มดีกับทั้งชุดใหญ่แล้วก็อยู่ยี่สิบสาม
ศึกชิงแชมป์เอเชียมาเป็นกำลังหลักส่วนธรรมศาสตร์ก็ไม่ยอมนะครับ
ตัวเก่ามากันเต็มนะครับสหรัฐอยู่เย็นอดิษรพรมรัก
อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับลงลาดตะข่ายใครสนใจก็
ไปซื้อบัตรกันได้นะครับที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์รวมถึง
สามารถที่จะเข้าไปชมขบวนพาเรทนะครับในการ
พูดถึงการล้อการเมืองทุกปีถือว่าเป็นทีเด็
อยู่แล้ว ค่ะ ใช่ ติดตามกันได้นะครับแล้วปีนี้เน้นย้ำด้วยว่า
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดในรายการนี้ให้ติดตามชมกันนะครับ
ในเวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับ